ดูต่อไปช่วยน้องหารายได้กัน
ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชศรีมา

ใครชอบต้มอึ่งลองดูนะ
หรือว่าบรรจุภัณฑ์ของต้มอึ่งกระป๋องนะครับ

ในกระป๋องคือเมนูเด็ดต้มแซ่บอึงอ่างครับ

จะเก็บไว้ได้หกเดือนก็ได้เก็บไว้ได้ปีหนึ่งก็ได้
ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลงานของวิทยาลัยเกษตร
และเทคโนโลยีนครราชศรีมาที่มุ่งหวังต่อยอดอาหารท้องถิ่น
ทั้งยังจัดทำโครงการเพิ่มอีกนะฮะในช่วงนี้
ก็คือโครงการหารายได้ระหว่างเรียน
เพื่อสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนที่ยากไร้ด้วย
โดยดึงกลุ่มนักศึกษาที่ครอบครัวอาจจะมีรายได้น้อยนะครับมาร่วมเรียนรู้
กระบวนการผลิตอาหารเชิงอุตสาหกรรมในทุกขั้นตอน
นำสินค้าในโครงการออกจำหน่าย

นักศึกษาก็สามารถจะเอาไปใช้เป็นทุนเล่าเรียน
ไปเป็นค่าใช้จ่ายต่างช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้านได้นะฮะ
ขณะนี้ผลตอบรับดีมากครับมียอดสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก
ทางวิทยาลัยนะครับจะนำรายได้มาต่อยอด
ทำเป็นกองทุนช่วยเหลือนักศึกษาที่เรียนดีแต่ยากไร้เพิ่มเติม
รวมทั้งนำไปใช้เป็นทุนสำรองนะครับ
จัดซื้อจัดหาวัตถุดิบมานะครับมาผลิตสินค้า
หากใครสนใจนะครับอยากจะลิ้มลองความแซ่บ
ติดต่อได้เพจเฟซบุ๊ก แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร
เกษตรโคราชครับนี่ฮะเพจเฟซบุ๊กนี้นะครับ
โอ้โหต้มอึ่งใส่กระป๋อง
โอ้โหนี่ถ้าขายไปยังคนไทยในต่างประเทศ
มันก็ท่าเนอะก๊อฟเออนะครับน่าสนใจ